นี้ชวนคุณผู้ชมคุยนิดนึงดีกว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงคะเพราะว่าชาวเน็ตเขาก็แตกเป็นสองฝ่ายบ้างก็บอกว่าก็เป็นดูเป็นศิลปะการแสดงบ้างก็ บอกว่ามันไม่เหมาะนะคะครับ
แดนเซอร์ผู้ชายหมอลำชื่อดังศิลปินภูไทยอะค่ะขึ้นไปเต้น แล้วเหมือนกับใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วกางเกงในมันบางมากพี่อุ๋ยแล้วก็เต้นแบบมันเลยอะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพค่ะอืม อ๋อเหรอ
คือเขาก็มีกางเกงทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ แต่กางเกงที่ทับอีกชั้นหนึ่งมันบางมาก มันบางจนเหมือนใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วเต้น ด้วยความที่พออยู่บนเวทีไฟส่องด้วยค่ะพี่อุ๋ย แล้วกางเกงชั้นในที่ใส่มันก็สีขาวเนาะ คนก็เลยวิจารณ์นะว่ามันแหมมันเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ยแล้วด้วยท่าเต้นดครับ โอ้มันบางไปหรือเปล่า เออครับ อืม้วยอะไรด้วย

ยืนยันว่าไม่โป ก็ไม่ได้เปลือยนี่ ใส่กางเกงในแล้วมีกางเกงทับอีกชั้นนะ แค่มันบาง มองเป็นศิลปะได้ไหม

มีงานโชว์หลายแบบมากแบบวัฒนธรรมบ้างอะไรบ้าง
คนดูจะได้มีความรู้สึกที่มันหลากหลาย

ยินดีรับทุกคำติชมของคนดู
ก็จะนำมาปรับปรุงและพัฒนาต่อไปค่ะ
ไอ้เรื่องที่งานโชว์ที่ว่าวิว
คนแบบตำมาตำหนิว่ามันนู่นนี่นั่นอะไรวะ

เราต้องเราต้อง ประเมินว่าระดับผมเนาะ
เป็นผู้บริหารวงหมอลำสามร้อยกว่าชีวิต

คือเหมือนผมพูดว่าอะชอบบ้างไม่ชอบบ้าง

ถ้าดูแล้วให้มันเป็นศิลป์ศิลปะ
มันก็จะคลี่คลายลงว่าเออธรรมดา